เลย ไม่ต้องไปกลัวใครทั้งนั้น พ่อแดงมาให้กำลังใจ

สามพัน ไม่ถึงไม่ถึง สบายมากสบายมากสบายมาก หลวงพ่อแดง
เกจิใหญ่ เปิดเลยครับเปิดเลย
เปิดเลยครับ
เรียบร้อยครับ
พ่อกลับไปฉันเพลนะ
ท่านท่านเป็นพระช่วย
ญาติโยมครับสงเคราะห์ญาติโยม
บ้านวัดโรงเรียนสี่สิบกว่าปี
ครับ ช่วยหมด ผมผมเคย
เราว่า
นี่มาทำอะไรเนี่ย
ชีวิตต้องสู้ชีวิตต้องสู้
ประมาณนี้ครับ ผมมีตั้งหลายเส้นนะครับ ใจจะได้มีกันมาหน่อย
ไม่มี
สิบเจ็ดสิบเจ็ดเจ็ดสิบเอ็ดเนี่ย ยังสู้เลย เอาถามว่าเมือง
ช่วยท่านคิดหลายเรื่อง นะ เออดีดี
พี่พ่อกลับไปชะเทศนะพี่พ่อกลับไปชะเทศนะ
ก็ ดีแล้วบ้านวัดลง
ร่วมนี่นี่นี่ ค่ะ
บ้านวัดตรงนี้